ที่มีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหวแบ่งแยกดินแดน
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เสียชีวิตลงไปนะครับ
ก็เลยทำให้มีคำถามตามมามากมายว่า
ซึ่งมีคนมองว่านี่เป็นเพียงการผลัดใบของกลุ่มเท่านั้น
เพราะว่าฐานอิทธิพลหลักยังคงอยู่

นี่คือบ้านพักนายมะแสอุเซงในอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เจ้าหน้าที่ยึดเอกสารบันไดเจ็ดขั้นแห่งการปฏิวัติ
ซึ่งเป็นแผนในการก่อการร้าย
เพื่อแบ่งแยกดินแดนในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตั้งแต่เป็นรัฐปัตตานีดารุสรามได้จากบ้านพักหลังนี้
บ้านหลังนี้จึงเปรียบเหมือนจุดเริ่มต้นของการคลายปมสาเหตุ
ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และทำให้เจ้าหน้าที่รู้ถึงกระบวนการก่อเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่มะแซอูเซงหนีหมายจับของศาลจังหวัดนราธิวาส
ในข้อหาแบ่งแยกดินแดนเป็นขบฏและอ้างยี่เมื่อปี สองพันห้า
หลังเหตุการณ์ป้นปืนที่กองพลพัฒนาที่สี่
ค่ายปีเล้งอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
เขาไม่เคยกลับมาที่นี่แม้แต่ครั้งเดียว
มีเพียงลูกสาวและลูกชายเท่านั้นที่ยังอาศัยอยู่
และในที่สุดมะแสก็ไม่มีโอกาสได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีก
เมื่อเสียชีวิตด้วยโรควรรณโรคที่กรุงกุลาลัมเปอร์
ประเทศมาเลเซียเมื่อเดือนที่ผ่านมา
หลานชายของนายมะแซอุเซงยืนยันว่า
น้าชายได้เสียชีวิตลงแล้วจริง
และทำการฝังร่างไว้ที่ประเทศมาเลเซีย
โดยมีเพียงภรรยาพร้อมลูกสาวและลูกชายของนายมะแซอุเซง

แต่ก็ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ชัดเจนใช่ไหมคะว่า

ค่ะ ก็แค่ได้กระแสข่าว
ต้องมีภาพออกมาด้วยยืนยัน
แต่ข่าวที่ออกมาก็คือเหมือนกับว่าเสียแล้วทำพิธีเรียบร้อยแล้ว
แกมีโรคประจำตัวอะไรป่ะคะ แกเมื่อก่อนแกก่อนสมัยแกเป็นโรคตะอยู่สาม
ที่ถือว่าเป็นแกนนำที่มีความสำคัญ
และเป็นที่เชื่อถือของเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
อาจถูกมองว่าจะกระทบต่อความเคลื่อนไหวของขบวนการ
โดยเฉพาะเมื่อมะแซ่อูเซงหรืออุสตาร์ทแซ
เป็นแกนนำใหญ่ที่ควบคุมการปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
และยังเป็นเลขาธิการมูลนิธิศูนย์ตาดีกานราธิวาสหรือปูซากา
ซึ่งเป็นการจัดตั้งกลุ่มครูสอนศาสนาเป็นเครือข่าย
ขยายฐานมวลชนแนวร่วมสมาชิก
แต่การเสียชีวิตของมะแซกลับถูกมองว่า
เพราะฐานอิทธิพลของกลุ่มมะแซยังคงอยู่
โดยมีนายอับดุลอาซิสสาและผู้ที่ขึ้นมาทำหน้าที่
และผู้บริหารโรงเรียนธรรมวิทยา
เป็นลูกศิษย์ของนายสปาอิงบาซอ อดีตครูใหญ่ โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิ
สำหรับประวัติมะแซอูเซ็งมีภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสามทับหนึ่ง
ตำบลบูกิจอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
ทั้งนี้มะแสเคยรับราชการเป็นทหารเกณฑ์ในค่ายเสนานรงค์
สังกัดกองร้อยที่ห้ากองพันธุ์ที่หนึ่ง
ระหว่างรับราชการทหารมีส่วนร่วมในการปราบปรามโจรจีนคอมมิวนิสต์
ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อย
โดยมะแซมีประวัติการฝึกการก่อเหตุวินาศกรรม
และรบแบบกองโจรจากโรงเรียนในร้อยประเทศลิเบีย

มะแซสามารถหลบหนีไปได้
โดยหลบหนีข้ามแดนไปยังประเทศมาเลเซีย
จากการช่วยเหลือของนายเจ๊กูแมกูเต๊ะ
ประธานขบวนการมูจาฮีดีนอิสลามปัตตานี
เพื่อก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

อริยโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน